คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มีความคืบหน้าจับคนร้ายได้แล้วค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบสามมิถุนายนที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ที่มีคนร้ายเนี่ยขับรถกระบะไปแล้วก็ไปประกบรถเก๋งแล้วก็ไล่ยิง
ซึ่งเป็นปัญหาเรื่องของคู่อริกันตั้งใจจะไล่ยิงผู้ชาย
แต่ปรากฏว่าแฟนสาวของเขาที่อยู่ในรถเนี่ย
ถูกยิงเสียชีวิตค่ะที่จับตัวคนร้ายได้แล้ว
คนร้ายบอกว่าแค้นค่ะที่มีการค้างเรื่องของยาเสพติดกันอยู่
แล้วก็ตัวผู้ชายที่ขับรถเก่งเนี่ยนะ
เหมือนกับว่าไปคุยกับแฟนสาวของคนก่อเหตุในเชิงชู้สาวด้วย
ก็เลยเครียดแค้นขับรถประกบแล้วก็ไล่ยิงอะนะคะ
ตำรวจสพเทิงจังหวัดเชียงรายจับกลุ่มนายเอกอุดมศรีมโนอายุ
และนางสาวนัทนิชาใจเรือนแฟนสาว
ผู้ต้องหาคดีที่ขับรถกระบะไล่ยิงนายเพิ่มผลสุริยาอายุสามสิบปี
ตอนที่กำลังขับรถเก๋งกลับจากตลาด

กระสุนเนี่ยไม่ได้ไปโดนตัวคนขับแต่ว่าไปโดนแฟนสาว
เพราะว่ากระสุนเข้าที่ศีรษะเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลงิ้วอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย

เช้ามืดวันนี้ค่ะตำรวจชุดสืบสวนสพเทิงล่อซื้อยาเสพติดจากผู้ต้องหา
จนจับตัวได้แล้วก็ค้นตามตัวมียาไอซ์น้ำหนัก ยี่สิบห้าจุดห้า กรัมด้วยนะคะ
นายเอกอุดมรับสารภาพว่าได้ใช้ปืนลูกซองยาวยิงจากประตูด้านคนขับ
ตั้งใจจะยิงนายเพิ่มผลเพราะแค้นที่นายเพิ่มผลโพสต์ประจานตัวเอง
ว่าเป็นหนี้ค่ายาบ้าสามหมื่นบาทแล้วตัวเองเนี่ยไปจับได้ว่านายเพิ่มผล
ไปคุยไลน์กับแฟนสาวของตัวเองในเชิงชู้สาวก็เลยยิ่งแค้น
ไปเจอกันที่ตลาดสดด้วยความบังเอิญค่ะก็เลยตามมาไล่ยิงค่ะ
แต่ว่าพลาดไปถูกนางสาวสาวิตรี หลังเกิดเหตุเอาปืนไปทิ้งในป่าละเมาะนะคะ
ที่อำเภอพญาเมงรายรถกระบะที่ใช้ก่อเหตุเอาไปเปลี่ยนสีใหม่เลยค่ะ
จากสีบรอนเป็นสีดำแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปจอดทิ้งไว้ในเขตอำเภอพญาเมงราย
แล้วก็ตระเวนเปลี่ยนที่นอนไปทุกสองวันคือหนีอะค่ะสองวันย้ายทีสองวันย้ายที
แล้วก็ทยอยขายยาบ้าที่มีติดตัวอยู่ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ทยอยขายไปเรื่อยเป็นค่าใช้จ่ายในการหลบหนี
ล่าสุดตำรวจล่อซื้อยาก็เลยจับได้นะคะทีเนี้ยก็เลยถูกดำเนินคดีทั้งข้อหายาเสพติดแล้วก็ฆ่าคนอื่นโดยเจตนาด้วยนะคะ ครับ